คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะลุ้นทุบเคาะขยมเขย่า
ทำยังไงแล้วถึงจะตื่น
โอ้โห ตำรวจเนี่ยเขย่าขยมจนเหนื่อยเลยคุณ
ใช่ค่ะ นี่นี่เมื่อเช้าเลยนะ สุดแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เมืองสมุทรสาครเนี่ยเขาได้รับแจ้งบอกคุณตำรวจคุณตำรวจมาหน่อยสิ
ครับ รถกระบะดำคันนี้มีคนนอนหลับเปลือยอยู่ในรถ
แก้ผ้าหลับอยู่ในรถ ใช่ค่ะเรียกยังไงก็ไม่ตื่น
ตำรวจก็เลยรีบไปค่ะเจอฟอร์ดสี่ประตูสีดำจอดอยู่
แล้วไปส่องนะตอนแรกไปส่องดูข้างหน้า
เอ้าทำไมนอนเปลือยอยู่แบบนี้
ตอนนั้นเอ๊ะตายหรือเปล่านะ ใช่
แต่ดูที่หน้าอกยังกระเพื่อมกระเพื่อมนิดนึงยังไม่ตาย
เออยังหายใจอยู่แล้วตอนแรกที่คิดว่าตายนะ

กู้ภัยมาดูหน่อยมาตรวจสอบหน่อย

เนี่ยพยายามจะทำยังไงให้คนในรถน่ะตื่น
แล้วคุณเชื่อไหมใช้เวลาอยู่สักประมาณเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ
สุดท้ายคุณว่าจะเปิดได้ไหมเดี๋ยวรอดูค่ะ
เป็นยังไงมาจากไหนกำลังจะไปไหนครับ

มีญาติไหม

คือคำถามแรกนะมาจากไหนจะไปไหน
เขาก็บอกอ๋อมาจากที่นี่ครับ
แล้วจะไปไหนอ๋อจะมานอนนี่แหละครับ

นี่เมาขนาดแท้แต่ที่แก้ผ้าด้วยนี่ก็งงเหมือนกันนะว่าทำไม

มันร้อนอะโอ้ยดื่มเหล้าไปแล้วตัวมันร้อนไปหมดเลยถอดดีกว่าไหมอันนี้ผมก็เดานะ
แต่คือประเด็นคือเขาไม่ใช่ถอดแล้วเปิดแอร์ไง

ทีนี้ค่ะถามพลเมืองดีที่เขาแจ้งเหตุเขา
จริงผมเห็นรถคันนี้ตั้งแต่ตอนประมาณสักตีห้าแล้วนะ
ตอนแรกคนขับเขายังเบิ้ลเครื่อง

พอหลังจากดับก็มีการบีบแต่เหมือนจะขอความช่วยเหลือด้วย
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งคือหลับไปเลย

เขาก็ไม่รู้ว่าคนขับมีอะไรหรือเปล่า

ใส่เสื้อใส่ผ้าให้เรียบร้อย
ก็ตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อนนะ

เดี๋ยวถ้าส่างเมาแล้วให้ไปลองเขย่ารถคันอื่นดูสิ

แต่เขาเมาไม่ขับของแท้ไงเมาแล้วหลับเลยไง
แต่กลัวกลัวเดี๋ยวเสียชีวิตในรถ